อันนี้ก็เหมือนกันทีมร้อยเอ็ดนะที่อำเภอเขาอุตส่าห์จัดงานสงกรานต์มีคอนทรงคอนเสิร์ตดนตรีมา
ล่น ค่ะ เออชาวบ้านเขาเต้นกันอยู่สักพักหนึ่งเอ้ามองหน้ากันเอ้าอลีเก่านี่ว่าเอ้าตีซะเลยชุลมุนแบบนี้ฮะ งาน รื่นเริง
นู่นนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจอยู่ตรงนั้นน่ะ ตำรวจก็อยู่
แล้วมีคนหนึ่งโดนตำรวจจับได้คือไม่ฟังใช่ไหมตำรวจล็อกแล้วแบบอื้อหือ
โดนไปหลายทีเหมือนกันเห็นไหมคือชาวบ้านเขาไปเล่นน้ำสงกรานไงเขาก็

เพลินเลยอะเขากำลังเต้นกันมันเลยอะ

มันก็กร่อยไปหมดตำรวจอยู่เห็นไหมต้องวิ่งมาช่วยกันเคลียร์

เห็นไหมโดนเสื้อดำเนี่ยโดนล็อกโดนล็อกแล้วโดนล็อกแล้ว

นี่ฮะสงกรานถนนเข้าทิพย์

คือวัยรุ่นเขาเป็นสิบแล้วคุณผู้ชมเขาก็ไปเล่นกัน

วัยรุ่นนี่ว่ะก็เลยลุมทำร้ายร่างกาย

ใครห้ามก็ไม่ฟังตำรวจห้ามก็ไม่ฟังก็ใส่กันยับเลย

ส่วนมากก็เป็นคนที่เขาไปสนุกกัน

โดนลูกหลงกันไปนะสองฝ่ายเขามีการ

หัวแตกไปก็มีกู้ภัยต้องเข้าไปช่วย

สักประมาณสองทุ่มกว่านั่น โอ้นี่คุณเชื่อไหมเนี่ย

เล็งพิกัดล็อกเป้าอย่างนี้หรอ พวกมาก็ลากกันไปนะ
สุดท้ายตำรวจจับกลุ่มมาได้สามคน

อีกฝั่งหนึ่งก็หนีไป

มันมีทะเลาะแบบนี้หลายจุด
ตำรวจเขาก็โอ้โหทำงานกันไม่หวัดไม่ไหว

มันเกิดเหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้นะครับ
ให้มันเป็นสงกรานแค่สาดน้ำ
อย่าเป็นสงกรานที่สาดเลือดใส่กันเนอะ